เรื่องราวของ รปภมนตรีนะครับ มนตรี
ที่ไปล่วงละเมิดทางเพศหญิงคนหนึ่งนะครับ
จับได้เรียบร้อยแล้ว นะฮะนี่นะครับ
ใช่ครับก็คือก่อนก่อนที่จะมีเอ่อ
การจับกลุ่มตัวได้เนี่ยนะฮะคือก็เห็นว่ามีมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
เหมือนกับเขาพยายามจะยิงปืนต่อสู้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
แต่สุดท้ายก็คือทางญาติพี่น้องก็บอกว่าให้ออกมามอบตัวซะ
ก็ตำรวจก็มอบตัวแล้วก็จับซะนะฮะก็เดี๋ยวกำลังนำตัวเข้ามาที่กรุงเทพ
นะฮะคือเรื่องเนี้ยมันเป็นประเด็นแบบโอ้โห สังคมแบบ สังคม
ถามกันเยอะแยะมากมายถามว่าเพราะอะไรเพราะว่ารอพอคนนี้เนี่ยครับ
เคยมี คดี มาก่อนนะฮะเคยไปล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงเนี่ยนะฮะ คดีมา แล้ว
คืออายุต่ำกว่าสิบห้าปีหลังจากนั้นคือติดคุกไปแล้วก็ออกมา
นะครับพอออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปสมัครเป็นรปภนะฮะ
ซึ่งการไปสมัครเป็นรปภเนี่ยแน่นอนว่าพอไปสมัครที่บริษัทรับรปภ.
หรือว่าเป็นบริษัทที่เขาต้องแบบส่งรอพอไปที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมไม่เช็คประวัติ เขาก็ต้องมีการไม่เขาต้องมีการตรวจสอบ
ถูกไหมฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเข้าไปฝึกอบรมนะฮะ
ไปอบรมไปเทรนด์ต่างนานาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องไปขอใบอนุญาต
กับทางตำรวจก็คือที่นครบานอืมหลังจากนั้นเนี่ย
นครบานเขาจะมีการเช็คประวัติว่าชายคนนี้เคยต้องโทษอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดมีคดีเรื่องของเอ่อข่มขืนกระทำชำเราต่างๆนานาเนี่ย
เรื่องนี้เป็นสิ่งที่หลายคนเขาสงสัยนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของ
การรับผิดชอบของบริษัทที่จ้างรอพอนายนี้ด้วย

ถึงแม้ว่าทางบริษัทรอปภจะบอกว่า

นายมนตรีใหญ่กระโทกเนี่ยนะเห็นไหมฮะอ่า
ถึงแม้ว่าทางฝั่งของบริษัทรพบอกว่า

ก็ในเมื่อทางนครบานเขาออกมาให้เนี่ย

คือหลายท่านที่เป็นฝ่ายกฎหมายเขาบอกเลยบอกว่า
ยังไงซะรอพอคือคนที่อยู่ในบริษัทของคุณ

ไม่ใช่ว่าจะไม่ไม่ไม่รับผิดชอบแต่คุณต้องรับผิดชอบ

มันมีพรบธุรกิจรักษาความปลอดภัยพศสองพัน
เขาบอกเลยบอกห้ามรับบุคคลใดที่ต้องโทษคดีความผิดทางเพศ
เข้าทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
หากบริษัทรักษาความปลอดภัยไม่ตรวจสอบประวัติย้อนหลัง
กับผู้ที่มาสมัครเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
ก็คือมีโทษคือจำคุกไม่เกินสามเดือน
ปรับไม่เกินห้าหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

คือเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือสิ่งที่ตามมาก็คือ
จริงแล้วคือไอ้ประเด็นที่ว่ารับเข้ามา

ประเด็นต้องย้อนกลับไปที่ทางฝั่งของนครบาน
ว่านครบานเนี่ยปล่อยใบอนุญาตนี้มาได้ยังไง
ถูกไหมฮะบริษัทรอปภเขาอาจจะอ้างว่า
ก็ผมไม่รู้อะก็ในเมื่อ ในเมื่อตำรวจเขาปล่อยมา ตำรวจ

บริษัทรอปภเพราะว่าคุณจ้างรอพอคนนี้

แล้วที่ ที่สำ ถูกไหมฮะ แล้วที่สำคัญที่สุดคือ
คอนโดนิติก็ไปจ้างบริษัทนี้มาอีกทีนึง

แล้วคิดดูว่าคอนโดนี้เป็นคอนโดใหญ่ด้วยนะ
เนี่ยนะฮะก็มันมันมี tower สองมีมีตึกสองตึกอะเนาะ

เวลาที่เขาจะไปทำบงทำบุญเนี่ยเขาต้องเดินผ่านตึกแรกออกมา
เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเดินกลับเข้าไปเขาจะมักจะซื้อพวก น้ำ
ซื้ออาหารซื้ออะไรไปฝากรอพอทุกครั้ง

เธอได้เห็นบอกว่าเพราะว่าเขาชอบใส่นุ่งสั้น
สั้นว่ะ ไม่ เกี่ยวจริงมัน ไม่ใช่อย่าง นั้น มันไม่ใช่แบบนั้นมันมันสร้างเรื่องขึ้นมาไปเรื่อยเลยหนู

คือประเด็นมันคือ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย คนที่คนที่เป็นคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะฮะ
คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาคือเขากลับมาที่คอนโด
แล้วเขาจะเข้าห้องเขาเข้าไม่ได้เพราะว่าเขาลืมกุญแจเนี่ยเอาไว้กับเพื่อนอืม
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยต้องให้ทางช่างของของทางคอนโดเนี่ย
ไปตามช่างข้างนอกมาให้มาสะดอกกุญแจให้
เสร็จแล้วรอปภคนนี้ก็มายืนคุมอยู่ด้วย
พอมายืนคุมอยู่เสร็จปุ๊บทำอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะฮะ
ไอ้ช่างเขาก็กลับไปแต่รอปภคนนี้

บอกสามนาทีเอง อ่าเดินกลับมาเสร็จปุ๊บมันก็มาเคาะห้องเขา
พอเคาะห้องเสร็จปุ๊บตอนแรกผู้หญิงเขาไม่ได้เปิดประตูให้
แต่มันตะโกนเข้าไปบอกว่าขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
ขอโทรศัพท์หน่อยครับเสร็จปุ๊บเนี่ย

จะต้องเอาเบอร์โทรศัพท์ไปให้ใครอะไรไงหรือเปล่า
ก็ไม่ไม่รู้ไงสักพักนึงก็ยังเคาะอยู่อีก

มันผลักเข้าไปเลยแล้วก็เอาที่รัดใช่ไหม
ไม่พอมันขับไปเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนแรกที่มีข่าวว่า

คือกุญแจมือรอพอถืออยู่จริงแต่ไม่ได้ใส่
คือเข้าไปเสร็จปุ๊บถือกุญแจมือแล้วก็ใช้เทปเนี่ย
เทปไปพันสายไฟเนี่ยเหมือนจะไปปิดปากเขา

แล้วพยายามแบบทำให้สถานการณ์มันแบบดีที่สุดน่ะ
ก็บอกเออใจเย็นนะเดี๋ยวค่อยนะ

ถ้าเกิดว่าตะโกนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเขาอาจจะถูกฆ่าก็ได้ ฆ่าได้
เขาก็เลยบอกว่าเอองั้นให้แบบป้องกันด้วยนะ

พอมันล่วงละเมิดทางเพศเสร็จมันก็

ปรากฏว่ามีมันมีวิทยุวอลวิทยุขึ้นมา

เออลงมาได้แล้วนู่นนี่นั่นแบบหายไปนานมาก
อะไรอย่างเงี้ยอืมทางมันก็เลยตกใจ
ทางผู้หญิงบอกไปได้แล้วไปได้แล้วเขาเรียกแล้วไปได้แล้ว

มนตรีมันก็จะเดินออกไปพอจะเดินออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ย

ผู้หญิงบอกอ๋อไม่ไม่ไม่แต่พี่อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ

เสร็จปุ๊บรอพอก่อนออกไปมันก็หันกลับมาแล้วก็ยกมือไหว้
บอกขอโทษนะครับแล้วมันก็เดินออกไป

คือไปหาคนที่เขารู้จัก แต่ไม่ใช่เพื่อนสนิทนะ อืม

แต่ว่าโทรไปหาคนที่อยู่ในระแวกที่เขารู้จัก

เนี่ยนะฮะ
ก็หลังจากนั้นเนี่ยเขามาถึงประมาณสักตีหนึ่งกว่า
พอมาถึงตีหนึ่งกว่าเขาพยายามจะขอขึ้นไป
แล้วก็มีตำรวจเนี่ยนายหนึ่งเนี่ยมาด้วย
ปรากฏว่าทางรอพอคนที่เหลืออยู่ข้างล่างเนี่ย

บอกว่าเนี่ยมันมีเหตุข่มขืนนะ
รู้หรือเปล่าเนี่ยเขาจะมาขอขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็เท่ากับไปแจ้งแจ้งไอ้คนที่ทำเองนั่นแหละ

ไปแจ้งคนร้ายเองคนร้ายมันก็เลยไหวตัว

จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยตำรวจเขาก็มากัน

คือพยายามจะขอขึ้นไปก็ไม่ให้ขึ้นสุดท้ายก็เลยตบหน้า
ตบหน้ารอปภไอ้คนที่นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไปทีนึง

บอกว่ามันเป็นกฎของคอนโด อืมใช่ไหมว่า
เพื่อความปลอดภัยของส่วนรวมแต่ก็ถ้าสมมุติ

เข้ามาช่วยอย่างเงี้เหรอก็นั่นไงคือคือทางฝั่งของ
ผมมีโอกาสได้คุยกับตำรวจบางคนเขาก็บอกว่า
เขาก็ลำบากใจไม่รู้ทำยังไงเพราะบางทีเนี่ยมันเขาได้ยินเขาได้ยินอ่า
เขารู้ว่ามันมีเรื่องของการเสพยาเรื่องอะไรบนคอนโดอะ
เขาจะเข้าไปเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันก็ติดอย่างนี้เหมือนกัน
เขาบอกเขาทำงานลำบากมากอะไรอย่างนี้
แต่อันนี้คือมันเป็นความเป็นความตายอันนี้ดีที่เขารอดมา

ที่มันทำเรื่องไม่ดีเสร็จแล้วเนี่ยมันก็หนีไปสาแก้ว

แล้วมันก็บอกว่ามันต้องติดคุกแน่เลยเพราะมันไปเหมือนกับไปข่มขืนคนอื่นมา
เสร็จแม่ก็ถามไปทำทำไมไปทำอย่างนั้นทำไมมันก็บอกว่า
ก็พอดีผู้หญิงเขาให้เดินไปส่งที่ห้องแล้วผู้หญิงเขาแต่งน้อยห่มน้อยก็เลยมีอะไรกัน
มันไปพูดอย่างนี้ให้แม่ฟัง
เสร็จแล้วมันก็ไปนอนที่บ้านเพื่อนมาอีกคนนึงอ่าแล้วมันก็หายตัวไป
ตำรวจก็ไปตามจับ เนี่ยเรื่องก็ประมาณอย่างนี้แหละฮะ
แต่สิ่งที่หลายคนก็เป็นกังวลใจก็คือเรื่องว่าตัวรอปภเองเนี่ย
อันนี้เป็นไม่รู้เป็นหนึ่งในกี่คนที่เรียกว่าเป็นโจรอะ
แล้วมันหลุดเข้ามามาเป็นรอปภอืม
คือตอนนี้มันทำให้รอพอที่ดีเขาก็มีนะอืม
รอพอที่ดีเนี่ยเขาก็ลำบากเลยเพราะว่าตอนนี้ที่คอนโดเขา
บางคอนโดเขาไม่ให้รอปภขึ้นตึกเลย มันวุ่นวายไปกันหมดเลยตอนเนี้ย
เขาก็กลัวไปหมดเลย เพราะไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วรปภเนี่ย
เป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะอ่า
แม้กระทั่งผ่านการคัดกรองมาจากบริษัทรปภแล้ว
ไม่พอไปผ่านการคัดกรองในการออกใบอนุญาตมาจากทาง ตำรวจ
ตำรวจทางนครบาลอีกก็ยังมีหลุดออกมาแบบนี้
เขาก็เลยกังวลใจว่ามีหลุดมาได้หนึ่งคน
แสดงว่าต้องมีแฝงเข้ามาอีกด้วยอืมอืมซึ่งวันนี้ผมก็ได้คุยกับทางนายกสมาคม
เอ่อรักษาความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามันเขาก็ยอมรับว่า
มันต้องมีหลุดออกมาแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันต้องมีระบบ
ระเบียบหรือระบบที่มันต้องเคร่งครัดกว่านี้ไม่งั้นเนี่ย
เขาบอกถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนน้อยแต่มันก็ทำให้คนอื่นเนี่ย
คือประชาชนคนอื่นหวาดระแวงเหมือนกันว่าไอ้ส่วนน้อยนั่นอะ
มันจะไปอยู่ตรงไหนเหมือนกับไปซื้อรางวัลอะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งอะ ไอ้ใบลอตเตอรี่ใบนั้นจะไปอยู่ที่ไหน อืม
จะไปแจ็คพอร์ตที่ใคร อ่าไปแจ็คพอร์ตที่ใคร
ซึ่งมันไม่สามารถปล่อยมาแบบนั้นได้ อืม อืม
ไม่ทุกหมู่บ้านก็ต้องมีรอปภทุกคอนโดก็ต้องมีรอปภอยู่ดี
แต่ความนี้คืออยู่ที่ว่าใครจะโดนเนอะ
จากที่เราเข้าไปคอนโดเรารู้สึกเราปลอดภัยแล้ว
ถูกไหมคะมีคน ก็บ้านมันก็คือบ้านเราอะอืม
ล่าสุดเนี่ยเขาก็เปิดปากนะครับบอกว่ามูลเหตุจูงใจมา
เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยนะครับแอบชอบผู้หญิงคนนี้
แล้วในวันเกิดเหตุแล้วไปก่อเหตุเนี่ยเสพยาบ้าไปสองเม็ด น่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยพอพอผู้หญิงคนนี้เนี่ยให้ช่างมา
แก้เรื่องของกุญแจเรียบร้อยกุญแจประตูเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เดินกลับไปแล้วเขาบอกเขาทนไม่ไหว
ก็เลยกลับมาแล้วมาเคาะเรียกพอผู้หญิงประตูเขาผลักเข้าไป
แล้วก็ยืนยันไม่ได้ทำร้ายร่างกายผู้หญิงแต่ขู่ว่าจะใช้กุญแจมือ อืม
เนี่ยนะฮะก็ ล่าสุดที่เปิดปากมาแบบนี้ครับ อืม
แล้วมันใช่เรื่องเหรอก็ก็นี่ไงสรุปยาบ้า
ใช่ไหมก็เหมือนกับน้องเต้ยที่เสียชีวิตไปน้องหนุ่มเนาะ
ก็น่าสงสารมากนะเธอ จริงจริงในคอนโดทั้งนั้นเลยอะอืม
ความปลอดภัยอยู่ตรงไหนก่อน ใช่อันนั้นคือโดนแทง สุดท้ายก็ต้องมันต้อง
เจอเหตุการณ์ก็ต้องแต่น้องเต้ยอะน่าสงสารกว่าเพราะว่าไม่น่าจะตาย
นึกออกป่ะเอิญจุดไปตัดตรงเส้นเลือดอะเมอืม
เส้นเลือดใหญ่ที่ เส้นเลือดใหญ่แล้วขนาดนางออกมาร้องขอชีวิตแล้วนะ
ในที่สุดตายอะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ อืมนะ สด ให้เยอะ